คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยคุณผู้หญิงกันนะฮะ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ไปเล่นฟิตเนสออกกำลังกายนะครับในห้างนะฮะก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม
ช่วงที่จะเดินกลับไปที่รถที่ลานจอดรถเนี่ยฮะ
มีคนร้ายเนี่ยโอ้โหมันไปดักนั่งรอตั้งแต่ที่ฟิตเนส
แล้วเห็นผู้หญิงเดินไปที่ลานจอดรถคนเดียว
นี่ภาพจากล้องวงจรปิดนะฮะหลังจากเกิดเหตุนะฮะ

ตอนนั้นเธอก็นี่ฮะพยายามที่จะ
ยื้อเวลากับคนร้ายอยู่นะฮะแล้วจังหวะโชคดีมากมาก
นี่คนร้ายมันก็เริ่มแบบกังวลแล้วว่าจะมีคนมา สุดท้ายมันก็คว้าเงินของเธอไปนะฮะ
ก็ได้เป็นนี่เงินไม่เท่าไหร่ฮะร้อยกว่าบาทฮะแล้วก็วิ่งหนีไป
เธอถูกแทงมาแล้วนะครับก็ไปขอความช่วยเหลือจาก คนแถวนั้น

คือดูสิฮะนี่ลานจอดรถนะ ใช่

ไฟก็เปิดนะนี่เธอก็นั่งแล้วถูกแทงเข้าไปนะครับ

นี่แล้วคนก็มาช่วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงทุ่มครึ่งนะฮะสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวพระรามสองนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แผลที่ถูกแทงเข้าไปที่แขนนะครับเย็บไปสี่เข็มนะฮะ
โอ้โห ผู้เสียหายบอกว่าคนร้ายก่อนจะไปเนี่ยล้วงกระเป๋าเงินเธอได้เสร็จ
เหรียญไปร้อยห้าสิบบาทกับบัตรเครดิตหนึ่งใบนะครับ
วิ่งไปหน้าห้างแล้วก็ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไป
ก่อนที่คนจะมาช่วยเหลือเธอนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เธอเลยเอาเรื่องเนี้ยมาโพสต์เพื่อเตือนภัยกันไว้ นะฮะ
บอกเป็นผู้หญิงต้องตั้งสติให้มากเวลาไปไหนคนเดียว
เวลาคนเข้ามาประชิดตัวแล้วก็ต้อนเราจะให้เราเข้าที่อับที่รับตาเนี่ย
เธอบอกยังไงถ้าพยายามยื้อได้เนี่ยยื้อให้อยู่ในที่โล่งแจ้งเอาไว้ก่อน
โอกาสรอดมากกว่าอย่างเธอเนี่ยจังหวะยื้อเนี่ยตรงนี้มีรถขับผ่านมาพอดี
คือถ้าเกิดเอาละมันมีมีดแล้วขู่อะมันก็ขู่จะให้เข้าไปในรถ
ถ้าเข้าไปเธอบอกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือน กัน เธอบอกเธอก็ไม่รู้หรอกว่าจังหวัดตรงนั้นถ้าเกิดยังไม่มีรถมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขออยู่ที่โล่งแจ้ง แล้วในที่ที่มีคนเห็นเนี่ยแบบนี้ ใช่ ค่ะ

ไม่ร้องเนี่ยก็จะไม่ทำอะไร แล้วจะให้เธอเข้าไปในรถนะฮะ
แต่เธอก็พยายามยื้อเอาไว้นะบิดตัวเข้าหาคนร้าย
เธอบอกเธอบิดตัวเข้าหาคนร้ายจะได้เห็นพฤติกรรมของมัน
แล้วก็บอกกลัวแล้วกลัวแล้วจนสังเกตว่ามีรถเนี่ยขับเข้ามา
คนร้ายก็เริ่มเลิกลัก แล้วใช้จังหวะตรงนั้นเนี่ยล้วงกระเป๋าเธอนะฮะ
แล้วก็ได้เศษเหรียญไปร้อยห้าสิบกว่าบาท
เราก็พยายามจะสอบถามไปยังผู้เสียหายนะฮะผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
เธอก็โพสต์นะฮะบอกตอนนี้ปวดตัวปวดแผลมากขอโทษด้วย
ไม่ได้รับสายไม่ได้คุยกับใครเลย ขอบคุณทุกคนที่แสดงความเป็นห่วง
แล้วเดี๋ยวอาการดีขึ้นจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังในภายหลัง
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับหลังจากที่ไปรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว
เธอก็ไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามนะครับ เพื่อให้ติดตามตัวคนก่อเหตุนี่ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาไล่ตั้งแต่ในห้างนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะสูงสักร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ใส่แมสใส่หมวกนะครับแต่งตัวแบบมิดชิดมาเลยอะนี่เห็นไหม
หลังจากที่ได้เงินไปแล้วก็หนีไปทางหน้าห้างขึ้นรถแท็กซี่ไปนะฮะ
ล่าสุดนะครับตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนายนิกรกองเกิดอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซ้ายมือนะ ตรงกลางที่เนี่ย คนศีรษะ โล้นเนี่ยฮะ ที่อยู่ตรงกลางนะฮะ
นายนิกรนะครับไปจับได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ในซอยสแกงามสิบ
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี่นายนิกร
ผู้ต้องหาบอกว่าก่อนลงมือเนี่ยไปนั่งเฝ้าหน้าฟิตเนสเลยนะคุณเข็มมาสอน
นั่งอยู่สองชั่วโมงเพื่อรอเหยื่อ
พอเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่เขาออกจากฟิตเนสแล้วเดินไปคนเดียว
เดินตามเลยฮะค่ะเดินตามมาถึงลานจอดรถเนี่ยฮะ
แต่อ้างว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่มีเงินใช้ต้องการหาเงินใช้เลยตัดสินใจก่อเหตุ
ที่แทงก็ไม่ได้ตั้งใจแทงนะ

บอกแค่ทำท่าแทงไปอย่างนั้นแหละ
นี่เข้าแขนเขานะฮะเย็บไปสี่เข็มนะฮะ
แล้วอ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกมันเลยตื่นเต้น
เลยแทงไปแล้วแบบไปพลาดไปโดนแขนเขา

คือตอนนั้นนะพี่ผมแค่จะแบบว่าจะทำท่าเฉยพี่
ผมทำครั้งแรกไงพี่มันก็เลยเผลอไปโดน

แล้วนี่เตรียมตัวจะกลับไปไหน ผมจะไปหาแม่พี่ ขอนแก่นพี่ ที่ไหน แม่อยู่ที่ไหน บอกจะกลับบ้าน
ไม่มีเงินใช้ค่ะคือก่อเหตุอย่างนี้

เดินบินทบาท ถือข้าวถือของอะ นี่มาก่อเหตุอย่างนี้เห็นไหม
แล้วมาอ้างว่าทำครั้งแรกตื่นเต้น ทุกผู้ชมครับก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะฮะ
นายนิกรนะครับชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดนะฮะสอนอท่าข้ามได้ตัวเรียบร้อย
แต่ต้องขอบคุณน้องที่บาดเจ็บที่เป็นผู้เสียหายนะที่เป็นคนเจ็บ
อันนี้เตือนภัยอย่างดีเลยนะ ใช่ค่ะเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
บางทีเราไม่ทันสังเกตเนาะเป็นผู้หญิงไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรอย่างนี้

อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยคุณเขียนมาสอน ผมเป็นผู้ชายผมยังกลัวนะ
ค่ะ ใช่แต่นี่เหมือนแบบตั้งใจที่จะรอเหยื่อที่เป็นผู้หญิงอะ คือบางทีมันดักรอเราไง
ก็ไปนั่งหน้าฟิตเนสสองชั่วโมง ไปรอเฝ้าดูเลยอะ
เห็นผู้หญิงเดินออกมาคนเดียวมันก็เดินตามเลยแล้วพอมาลานจอดรถแล้วไม่มีรถด้วยค่ะ
ช่วงนั้นโล่งก็ล็อกตัวเลย ต้องระวังค่ะ